ชายคลุ้มคลั่งคนนี้ถือมีดไล่ฟันชาวบ้านเจ็บหกคน
ชาวบ้านบอกไม่ไหวช่วยกันจับช่วยกันจับตัวได้แบบนี้ครับ
แล้วถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วย

พอแล้ว เดี๋ยวบอก มันยังบอกมันยังคืนเดี๋ยว ไปไปไป ไปไป

มึงเข้าพื้นที่ของเพื่อนให้อย่างนี้ หมาอะไร

บุกไปเลย บุกลุก

ผมบอกว่าชาวบ้านเขาช่วยกันจับตัวผู้ชายอายุยี่สิบสามปี
ไล่ฟันชาวบ้านเข้าไปหกคนแล้วล่ะ

จากนั้นตำรวจสพบ้านเป้านะครับก็ตามมาจับผู้ก่อเหตุ
ไว้ได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตะบนหนองโพลงาม
อำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมิครับ

นี่คือหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพบ้านเป้า
เล่าให้ฟังบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
จู่พวกก่อเหตุก็ยืนอยู่ใช่ไหม

ผู้ก่อเหตุ ใช้มีดปลาใส่เข้าหลังครับ

หลังจากนั้นเขาก็ไปขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้าน
มาทราบว่าโอ้โหก่อเหตุไปทั่วนี่
คนงานก่อสร้างนะครับ

แล้วก็ไล่ถีบรถจักรยานยนต์กับคนแก่สองคนล้มนะครับ
แล้วก็ใช้มีดฟันศีรษะของผู้ชายอายุหกสิบเอ็ด

เนี่ยครับจนมาถึงเขานี่แหละ
ตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้นะครับ
เนื่องจากครอบครัวอ้างว่า
ผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตและเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้ว
ก็เลยส่งตัวไปหาหมอเพื่อประเมินอาการ
แล้วเดี๋ยวยังไงจะมาแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปครับ